เมื่อแม่ของผู้บังคับการตำรวจภูธรสืบสวนสอบสวนภาคเจ็ดเนี่ยนะคะ
ไปกระโดดแม่น้ำท่าจีนฆ่าตัวตายหลังจากที่ป่วยมานาน
คาดว่าไม่อยากจะเป็นภาระลูกหลานก็เลยตัดสินใจก่อเหตุสลดขึ้นนะคะ
ตำรวจสภกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครก็ไปตรวจสอบเหตุค่ะ
บริเวณทุ่นโป๊ะหน้าวัดดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุไปพบผ้าถุงสีแดงเลือดหมูกับเสื้อคอกระเช้าถูกถอดกองเอาไว้
ตำรวจก็เลยประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยมานำเรือออกค้นหาก่อนจะไปพบศพ
ผู้ที่กระโดดลงไปในแม่น้ำท่าจีนเป็นหญิงสูงวัยไม่สวมเสื้อผ้า
ลอยคว่ำหน้าอยู่กลางแม่น้ำท่าจีนห่างจากจุดที่กระโดดน้ำไปราวสองกิโลเมตร
ทราบชื่อต่อมาคือนางเนยพรหมมาลีอายุ หกสิบเจ็ด ปี เป็นแม่ของพันตำรวจเอกสุธีพรหมมาลี
รองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนภาคเจ็ด เจ้าหน้าที่กู้ภัยจึงนำศพกลับขึ้นฝั่ง
สอบถามนายยงยุทธพรหมาลีอายุ สี่สิบเอ็ด ปีลูกชายผู้เสียชีวิตเนี่ยบอกว่าปกติที่บ้านก็จะมีคนคอยดูแลแม่อยู่ตลอดเวลาก็จะมีการผลัดเปลี่ยนกันระหว่างพี่ๆน้องๆ
เพราะว่าแม่เองก็มีโรคประจำตัวแล้วก็เริ่มหลงหลงลืมลืมเคยเดินออกจากบ้านแต่ก็กลับมาได้
จนกระทั่งเช้าวานนี้ไม่มีใครเห็นแม่อยู่ในบ้านทุกคนก็พากันออกตามหาเมื่อมาถึงวัดเห็นว่ามีคนมุงบริเวณท่าน้ำเพราะว่ามีคนเนี่ยกระโดดลงไป
ไปเห็นเสื้อผ้าจึงรู้เลยนะคะว่าเป็นแม่ก็ไม่คิดเลยค่ะว่าแม่จะมาคิดสั้นแบบนี้
ด้านแม่ค้าขายอาหารผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยก็เล่าให้ฟังว่าผู้ตายเนี่ยนะคะเดินมาที่โป๊ะท่าน้ำคิดว่าคงจะนำอะไรมาลอยก็เลยไม่ได้เอะใจ
สักพักเห็นว่าผู้ตายกระโดดลงไปในน้ำจึงให้สามีเนี่ยไปช่วยเหลือแล้วก็โยนห่วงยางเนี่ยลงไปให้แต่ว่าผู้ตายไม่รับอะค่ะก่อนจะปล่อยตัวแล้วก็ลอยไปตามกระแสน้ำค่ะ
แกเดินมาเดินเดินเดินเดินแล้วแกก็ลงไปในทุ่นนะเจ๊ก็ไม่รู้หรอกความรู้สึกเจ๊คิดว่าแกเอาอะไรมาลอย
นี่แฟนก็ไปส่งของเดินกลับมาเราก็เลยบอกเฮียไปดูที่มีคนแก่ลงไปที่ทุ่นแกลงไปทำอะไรลูกน้องก็เลยวิ่งไปดูกระโดดลงไปแล้วนะเจ๊ไปเห็นมันลอยแบบเลยทุ่นไปแล้วอะช่วยไม่ทันโยนห่วงยางให้แกแกก็ไม่รับ
ทีมข่าวนะคะได้พูดคุยกับพันตำรวจเอกสุธีพรหมาลีรองผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคเจ็ดเนี่ยก็บอกว่าขณะนี้ครอบครัวอยู่ในอาการเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะปกติแม่มีโรคประจำตัวป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ได้รับการรักษาอย่างต่อเนื่องจึงไม่มีใครคาดคิดว่าแม่จะมากระโดด